ไปดูน้องอีกคนนึง น้องเอิร์ทนะครับ ค่ะ
เด็กชายวัยสี่ขวบเมื่อวานนี้มีข่าวนะครับ
ก็คือเขาหากันอยู่หลายวัน อืม
สุดท้ายเนี่ยไปพบน้องเอิร์ทเป็นศพถูกฝังอยู่ในบ่อปูนแถว
ล่าสุดวันนี้เนี่ย ตำรวจพบว่ามีชิ้นส่วนท่อนขาของน้องเอิร์ธเนี่ย
เจอเพิ่มเติมอีกตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฆาตกรรมอำพราง
เอาศพเด็กมาซ่อนมาฝังตรงนี้หรือเป็นเรื่องของอุบัติเหตุหรืออะไรยังไง
แต่เมื่อวานเจอศพแต่วันนี้เจอขา นะวันนี้เจอชิ้นส่วนขานะครับ ใช่ค่ะ
น้องเอิร์ทอายุสี่ขวบครับท่านผู้ชมครับเป็นเด็กผู้ชายนะฮะ
ถูกพบเป็นศพในบ่อตรงนี้เป็นบ่อผสมปูนนะฮะผสมปูนซีเมนนะครับ
เป็นหน่วยผสมปูนซีเมนย่านทับช้างซอยมอเตอร์เวย์เก้า
อยู่ในเขตสะพานสูงกรุงเทพ ตอนที่เจอศพเมื่อวานนี้เนี่ย
ขาทั้งสองข้างของน้องตั้งแต่ช่วงเข่าลงไปเนี่ยมันหายไปนะฮะ
เจอแต่ตัวนะครับ หาแล้วก็ไม่เจอส่วนขาสองข้างเนี่ย
ก็เลยยุติการค้นหาเมื่อวานนี้ตอนสองทุ่มแต่ตัวน้องเอิร์ทเนี่ย
หายไปตั้งแต่เย็นวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมแล้วก็มาเจอเมื่อวาน
บ่อปูนตรงนี้กว้างห้าเมตรยาวสิบห้าเมตรลึกหกเมตรนะครับ
แต่ละวันที่นี่จะมีรถปูนเอาปูนที่เหลือเนี่ย
มาเททิ้งตรงนี้ค่ะนะฮะคือรถปูนเนี่ย
ปูนที่เหลือเนี่ยเขาเอาไปไหนต่อไม่ได้นะ
ต้องมีจุดทิ้งนะไม่งั้นมันแข็งนะครับต้องเอามาเททิ้งตรงนี้ทุกวันนะครับ
แล้วไปเจอศพเด็กเมื่อวานนะครับในสภาพถูกฝังอยู่ตรงนี้นะฮะ
ตำรวจก็พาแม่ของเด็กเป็นแม่แท้นะครับแล้วก็พ่อเลี้ยงของน้องเอิร์ท
ไปสอบปากคำที่สอนอประเวทเพื่อไปสืบสวนหาสาเหตุการตายของน้อง
ว่าตกลงแล้วมันเป็นอุบัติเหตุหรือว่ามันเป็นเรื่องของการฆาตกรรมอำพลาง
ส่วนเช้าวันนี้กู้ภัยกับตำรวจสอนอประเวท มาที่จุดเจอศพอีกครั้งนะครับ
บ่อปูนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่พบศพน้องเอิร์ธแล้วไม่มีท่อนขาทั้งสองข้างเนี่ย
เมื่อแปดโมงครึ่งเนี่ยมาแต่เช้าเลยนะครับเจ้าหน้าที่ใช้รถแบ็คโฮเนี่ย
ตักเศษปูนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากเมื่อวานได้กลิ่นเหม็นออกมานะครับ
แล้วก็มาลงมาตักเศษปูนอะไรพวกนี้ดูเนี่ยแล้วไปเจอศพก่อน
วันนี้มาตักอีกตักเศษปูนออกจากบ่อนะฮะแล้วก็ไปเจอชิ้นส่วนคล้ายขาคน
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบนะก่อนจะยืนยันว่านี่คือท่อนขาสองข้างของน้องเอิร์ธที่หายไปนั่นแหละ
ตอนนี้ส่งไปตรวจดีเอนเอนะครับเพื่อผลการพิสูจน์อย่างชัดเจน
ว่าจะตรงกันหรือไม่กับศพของน้องเอิร์ทที่เจอเมื่อวานนี้
แล้วก็ท่อนขาสองข้างที่เจอวันนี้ มีเพื่อนบ้านที่มาดูเหตุการณ์ด้วยนะครับ
วันนี้นะครับ เพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็เอาน้ำแดงเอาทูบเนี่ยมาจุดบอกวิญญาณน้องเอิร์ธ
ให้วิญญาณเนี่ยไปสู่สุขติ นี่ฮะเราได้คุยกับคุณแม่ของน้องเอิร์ธนะครับ
ชื่อว่านางนันทวดีอายุสามสิบปีนะครับ เธอบอกว่าก่อนหน้านี้เธอจะอยู่กับลูกชายเนี่ย
อยู่กับน้องเอิร์ทอยู่ตลอดไม่เคยปล่อยให้คาดสายตาเลย
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยกังวลเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกชายมาก
วันเกิดเหตุก็คือสิบแปดสิงหาคมสักหกโมงเย็นวันนั้นลูกหายไป
คือน้องเอิร์ทเนี่ยวิ่งเล่นอยู่ในห้องพักส่วนตัวของคุณนันทวดีเนี่ยนะฮะ
นั่งเก็บของอยู่หน้าห้อง หลังจากเก็บของเสร็จเธอบอกเธอเดินเข้าบ้าน
จะไปล้างจานที่หลังบ้าน จังหวะนั้นน้องเอิร์ธลูกชายวิ่งสวนออกมาจากในบ้านพอดี
ยังบอกกับลูกชายอยู่เลยบอกเอิร์ทอย่าไปวิ่งเล่นไกลบ้านนะลูก
มันจะมืดแล้วสิบแปดสิงหาคมนะครับตอนนั้นเย็นค่ำแล้ว
จากนั้นเธอก็เดินเข้าไปหลังบ้านเพื่อไปล้างจานไปล้างจานอยู่ห้านาที
ล้างจานเสร็จเดินออกมาเพื่อจะตามหาลูกแต่ตอนนั้นมองไม่เห็นแล้ว
เธอบอกเธอก็ยังคิดว่าเออสงสัยไปวิ่งเล่นบ้านเพื่อนคนอื่นในแคมป์คนงานแล้วมั้ง
เขาอยู่แคมป์คนงานกันนะฮะก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ
จนผ่านไปอีกหลายชั่วโมงลูกชายยังไม่กลับบ้าน ออกตามหาลูกชายก็ไม่เจอ
ทีแรกเธอบอกเธอคิดว่าเออสงสัยยายเนี่ยขับรถมารับไปด้วยหรือเปล่า ค่ะ
ก็หากันไม่เจอจริงทีนี้สุดท้ายเมื่อวานมาเจอศพ
เหตุการณ์เนี้ยเธอคิดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุในวันนั้นเนี่ยที่ลูกวิ่งออกมาจากบ้านเนี่ย
เธอบอกลูกชายอาจจะวิ่งไปแล้วก็ไปชนอะไร หรือว่าพลัดตกลงไปในบ่อปูนตรงเนี้ยนะ
ที่ปกติเขาจะเอาปูนมาเทตรงเนี้ยนะครับแต่ก็สงสัยว่าลูกเนี่ยไปวิ่งเล่นถึงตรงนั้นได้ยังไง
เพราะปกติถ้าลูกชายจะวิ่งเล่นเนี่ยจะอยู่แถวหน้าบ้านเท่านั้นลูกชายไม่เคยมาตรงบ่อปูนตรงนี้เลยนะฮะ
แม้ว่าจะเป็นคนชอบเล่นน้ำก็ตามค่ะนะแต่บ่อปูนตรงนี้เนี่ยที่มันมีน้องมีน้ำอะไรด้วยเนี่ย
ลูกชายไม่เคยมาเล่น ขณะที่ประเด็นที่ทำไมศพของลูกชายไม่สวมกางเกง
นางนัทวดีนัทวดีนะครับที่เป็นแม่เนี่ยยืนยันกับเรานะครับบอกว่าก่อนที่ลูกชายจะหายไปเนี่ย
วันที่ว่าวิ่งสวนออกจากบ้านไปเนี่ยวันนั้นไม่ได้ใส่กางเกงให้ลูกนะ
วันที่เจอศพลูกเมื่อวานเนี่ยก็เลยเป็นสภาพไม่สวมกางเกงนะครับ
คือลูกเนี่ยวิ่งเล่นไปมาในสภาพที่ไม่ใส่รองเท้าแล้วก็ไม่ใส่กางเกงด้วย
ไม่มีน้ำตาที่จะร้องไม่รู้จะร้องออกยังไงอะ
เพราะว่าความรู้สึกมันเหมือนกับว่าน้องกับหนูเหมือนคนเดียวกันด้วยซ้ำ
วันนั้นน้องไม่ได้ใส่กางเกง
ปกติน้องจะใส่ค่ะแต่รองเท้าน้องก็จะใส่ไปแต่วันนั้นไม่เห็นเห็นรองเท้าน้องจอดอยู่
ทำไมมันมีรองเท้าจอดอยู่ตรงนี้แล้ววันนั้นน้องตัวเปียกด้วยไง
หนูได้แต่บอกกับแฟนว่าเป็นตัวเองอะ
ช้ำไปทั้งตัวหนูปวดไปชันคอนี่เลย
คุณผู้ชมคะมีเพื่อนบ้านให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะนางบุตรดีอายุหกสิบห้า
ก็บอกว่าน้องเอิร์ทกับแม่เนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่ได้แค่สัปดาห์เดียว น้องเอิร์ธเป็นเด็กน่ารักก็ซุกซนตามวัย
ชอบวิ่งเล่นคนเดียวหน้าบ้านช่วงวันที่สิบหกสิงหาคมเพื่อนบ้านคนนี้บอกว่าก็นั่งอยู่หน้าบ้าน
เห็นน้องเอิร์ทวิ่งเล่นลูกตะกร่อไปมาแล้วก็วิ่งไปที่บ่อปูน
ก็ดุไปว่าอย่าไปเล่นตรงนั้นอย่าไปใกล้บ่อมันลึก
ถ้าตกไปคนช่วยไม่ทันนะน้องก็กลับมา
วันที่สิบแปดสิงหาคมตอนกลางคืนรู้ข่าวว่าน้องเอิร์ทหายตัวไป
ตอนนั้นก็สันนิษฐานว่าต้องเป็นอุบัติเหตุแน่
คงไม่มีใครมาลักพาตัวหรือทำอะไรน้อง แล้วก็ตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้
คนขับรถโม้ปูนทุกคนก็อยู่กันครบ ทุกคนให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี
เลยเห็นมันเฮ้ยมึงจะไปทำไมเดี๋ยวมึงจะตกน้ำขี้ฟูน้ำนะ
ก็บอกอย่างนี้ให้มัน มึงเข้ามา มันก็เข้ามาอยู่นะ
มันก็มองมาหาบ่ออีก มันก็อยากไปเล่นอีกนั่นแหละแต่มันกลัว
เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องเอิร์ทในวันนั้นนะครับ
เราคุยกับพ่อเลี้ยงของน้องเอิร์ทนะครับชื่อนายสุริยาอายุสี่สิบสี่ปี
นี่ฮะคือนายสุริยาเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่าวันที่เอิร์ธหายตัวไปเนี่ย
ช่วงที่หายตัวไปเขาบอกเขาก็ไม่รู้ว่าหายไปตอนไหนอะไรยังไง
เพราะว่าวันนั้นเขาไปส่งปูนกลับมาถึงแคมป์คนงานตรงนี้
ที่เป็นที่พักเนี่ยทุ่มกว่าแล้ว ตอนที่กลับมาตอนแรกเนี่ย
ก็ไม่ได้เอกใจว่าจะถึงขั้นว่าน้องเอิร์ทเนี่ยหายตัวไป
เพราะว่าปกติเนี่ยยายของน้องเอิร์ทเนี่ยเขาจะมารับบ่อยนะ
บ้านยายอยู่แถวรามคำแหง ก็ยังคิดว่าเออสงสัยจะไปที่นั่นหรือเปล่า
หรือถ้าไม่ได้ไปกับยาย พ่อของน้องเอิร์ธพ่อแท้นะ ค่ะ
เขาก็จะมารับด้วยนะบ้านของพ่อของน้องเอิร์ทเนี่ย
อยู่ย่านกรุงเทพกรีธา จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นนั่นแหละ
ทุกคนเริ่มเอกใจแล้วว่าเอ๊ะที่เอิร์ธหายไปเนี่ยตกลงไปไหนกันแน่
เพราะว่ายายก็ไม่ได้อยู่ด้วยพ่อก็ไม่ได้อยู่ด้วยก็เริ่มออกตามหากัน
ตอนแรกออกตามหาเนี่ยยังมั่นใจว่าน้องเอิร์ทน่าจะต้องอยู่บ้านใครสักคนหนึ่งสิ
แต่ทีนี้พอทุกคนยืนยันว่าไม่มีบ้านยายก็ไม่มีนะบ้านพ่อก็ไม่มี
เนี่ยแคมป์คนงานตรงนี้ที่แม่แล้วก็พ่อเลี้ยงอยู่ด้วยก็ไม่มี
แล้วเอิร์ทไปไหน ตัดสินใจไปแจ้งความสอนอประเวศ
จากนั้นทางมูลนิธิกระจกเงาก็เข้ามาช่วยนะครับ
ไปแจ้งกองกำกับการสวัสดีภาพเด็กและสตรีให้ช่วยตามหาน้องเอิร์ธ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่ฮะตอนที่ตามหาเด็กหายกันนะเด็กชายวัยสี่ขวบน้องเอิร์ทคนนี้
ตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจกล้องวงจรปิดเอาสุนัขดมกลิ่นเนี่ยไปตรวจสอบในพื้นที่แคมป์คนงาน ค่ะ
แล้วก็ไปได้กลิ่นแถวบ่อที่เขาเอาปูนมาเททิ้งนะฮะบ่อน้ำปูนตรงนั้นนะครับ
จนกระทั่งได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาแล้วก็มาขุดดูแล้วก็เจอศพน้องเอิร์ทนะครับ
แม่ของน้องเอิร์ทบอกว่าตอนนั้นเนี่ยทางพ่อเลี้ยงบอกนะฮะ
บอกแม่น้องเอิร์ทเนี่ยพยายามบอกให้ไปแจ้งความหรือว่าดำเนินการหาลูกตลอดทุกวันนะครับ
แต่ตัวของแม่น้องเอิร์ธบอกว่าไม่มีบัตรประชาชน นะแล้วก็เลยให้ยายน้องเอิร์ธเนี่ยไปแจ้งความแทนนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ย นางนัทวดีเนี่ย ไม่ได้ดูลูกตอนนั้นแล้วก็คลาดสายตาไป
จังหวะวิ่งสวนออกจากบ้านตามที่เขาเล่าให้ฟังนะฮะ
ซึ่งเรื่องทั้งหมดเนี่ยทางพ่อเลี้ยงยืนยันว่าสิ่งที่พูดคือความจริง
บิดเบือนไม่ได้ตบตาใคร และไม่มีประโยชน์อะไรด้วย
ที่ตัวเองในฐานะเป็นพ่อเลี้ยงจะต้องไปทำร้ายจะต้องไปฆ่าน้องเอิร์ธ
เพราะแม้จะเป็นพ่อเลี้ยงก็รักและเอ็นดูน้องเอิร์ทเหมือนกับลูกแท้คนนึง
อีกทั้งในหัวอกคนที่เป็นพ่อเนี่ยตัวเขาเนี่ย ตัวของคุณสุริยาก็บอกกับเรานะ
ผมเนี่ยก็เคยมีลูกมามีลูกสี่คนเพราะฉะนั้นรู้ดีว่าความห่วงลูกเวลาลูกหายเนี่ยมันเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นไม่มีประโยชน์อะไรที่ผมต้องไปฆ่าน้องเอิร์ธแล้วก็เอาศพไปทิ้งอำพลางอะไรในบ่อปูนอะไรตรงเนี้ย
ทางแม่ของเขาไปแจ้ง เพราะว่าเขาแม่เขาไม่ไปเพราะเขาบอกเขาไม่มีบัตรประชาชน เขาไม่ไป
ผมก็ไม่รู้จะทุบยังไงเพราะเขาก็เพิ่งมาอยู่กับผมผมจะให้ผมไปบังคับเขายังไง
ผมชวนไปแต่เขาไม่ไปทีที่ว่าแม่เขาไม่ดูนะแม่เขาทำแต่อยู่ในห้องอะ เขาไม่ออกมาดูลูกอะ ปล่อยป่าละเลยเกินไปอะ
คุณผู้ชมคะตัวแทนของบริษัทโรงโม่ปูนแห่งนี้ค่ะเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเรียบร้อย แล้วก็สอบถามข้อมูลจากแม่ของน้องเอิร์ธและพ่อเลี้ยงของน้องเอิร์ธด้วยนะคะ
คือสรุปจากการพูดคุยเนี่ยค่ะแม่ของน้องเอิร์ธก็บอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุนั่นแหละแต่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทเลินเล่อของแม่เอง
ไปสำรวจบ่อน้ำล้างถังโม้ปูนนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะที่คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
อยู่ห่างจากบ้านพักของน้องเอิร์ทกับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงแค่สี่สิบเมตรนะฮะ
นิดเดียวเอง คือมีคนที่เล่าให้ฟังนะครับ
คุณสมพรนะอายุห้าสิบสี่บอกว่ากลไกของบ่อล้างถังโม้ปูนเนี่ย
ทางบริษัทจะขุดเอาไว้สำหรับล้างถังเพื่อให้เศษขี้ปูนเนี่ย
มันออกให้หมดถังของรถปูนนะครับ
เพื่อเตรียมสำหรับไปบรรทุกน้ำปูนก่อนนำไปลงไซส์งานต่อ
เพราะฉะนั้นหลังวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่น้องเอิร์ทหายตัวไปเนี่ย
ทุกคนในแคมป์ เขาก็วนเวียนเอารถมาล้างเศษปูนที่บ่อน้ำทุกวัน
ว่าเห็นอะไรผิดสังเกตนะครับ เพราะไม่มีใครรู้ว่าน้องเอิร์ทเนี่ย
พลัดตกลงไปตอนไหนอะไรยังไงซึ่งเขารู้ดีกันว่าบ่อนี้ลึกมาก
ลึกประมาณหกเมตรนะครับคือถ้าเปรียบเทียบก็ขนาดสุดแขนของรถตักดินอะ
ถ้าเอารถแบ็คโฮมาเนี่ยลึกหกเมตรสุดแขนของรถเลยนะครับ
ส่วนสาเหตุที่น้องเอิร์ธร่างไม่ลอยขึ้นมาเหนือน้ำแม้จะผ่านไปหลายวันหลังจากหายไปเนี่ย
เพราะทุกวันจะมีรถโม่ปูนมาล้างขี้ปูนแล้วก็เทขี้ปูนลงไปใน
บ่อก็เป็นไปได้ที่เศษขี้ปูนเนี่ยจะทับร่างน้องเอิร์ทเอาไว้เหมือนกับ
ว่าเป็นการถมร่างให้จมอยู่ใต้บ่อน้ำซึ่งส่วนตัวคุณสมพรเนี่ยคิดว่า
หากเจ้าหน้าที่ไม่มาขุดบ่อนะ เผลอนะ ไม่เจอนะฮะ แล้วถ้าจะมี อืม
คนมาเจอเนี่ยต้องเป็นช่วงนู้นเลยแบบขี้ปูนแบบเต็มบ่อหมดแล้วแล้วทาง
บริษัทเขาจะเอารถตักดินเนี่ยมาขุดบ่อเพื่อเอาขี้ปูนไปทิ้งอีกทีนึงเดือน
นึงเนี่ยจะมีรอบการขุดบ่อล้างขี้ปูนสักสองครั้งต่อเดือน
ไม่ได้เอกใจเลยครับเพราะว่า ครับผมครับเพราะว่าคิดว่าน้องจะอยู่กับพ่อกับแม่เขามั้งครับ อย่างเงี้ยครับเป็น ทุก
วันที่พวกผมทำงานดำเนินงานชีวิตอย่างนี้ทุกวันมันจะดูดลงไปมันจะเป็น
เราปล่อยปูนแรงนี่มันจะพุ่งลงไปจะ
เป็นลูกหมุนลงบนน้ำทะเลนะครับ อย่างนั้นนะครับ จะมีแต่น้ำขึ้นมาหินทรายจะจมทับลงไป นั่นแหละครับ ลึกมากครับสุดแขน บ่อนี้ลึกมากไหมครับ
ตอนนี้ตั้งประเด็นการเสียชีวิตของน้องเอิร์ทเอาไว้สองประเด็น
นะครับหนึ่งก็คือเด็กพลัดตกลงไปในบ่อปูนเอง
อาจจะมีคนพาน้องเอิร์ทไปเล่นแถวนั้น

หรือว่ามีใครทำให้ตกลงไปนะครับ
เดี๋ยวพิสูจน์หลักฐานจะลงพื้นที่นะครับแล้วก็จะเรียกคนขับรถโม้ปูนในแคมป์เนี่ย
ที่มีอยู่ประมาณห้าคนเนี่ยมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนผลชนะสูตรเบื้องต้นศพของน้องเอิร์ธนะครับจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
ระบุว่าน้องเอิร์ทที่ศพไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย ไม่มีร่องรอยการต่อสู้
สาเหตุที่เสียชีวิตเกิดจากการจมน้ำเพราะมีน้ำท่วมปอด
ส่วนขาที่ขาดออกจากร่างเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นคือร่องรอยถูกรถตักดินเนี่ยมาเกี่ยวจนขาขาด
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นระหว่างที่เจ้าหน้าที่ค้นหาก็ได้ที่เอาแขนรถตักดินเนี่ยมาตักบ่อปูนตรงนี้
อาจจะไปโดนขาแล้วขาขาดออกจากร่างก็ได้นะฮะ อืมค่ะ
คือเรื่องนี้เริ่มแรกเดิมทีอะค่ะทางคุณยายของน้องเอิร์ทไปแจ้งกับทางมูลนิธิกระจกเงา
ให้ช่วยตามหานะคะ ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับนายเอกลักษณ์หลุ่มชมแข ก็เป็นหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายเพื่อต่อต้านการค้ามนุษย์นะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่ายายของน้องแจ้งไปทางเพจของมูลนิธิกระจกเงา ยี่สิบสอง สิงหาคมว่าช่วยหน่อย
น้องเอิร์ธอายุสี่ขวบหายตัวไป เขาก็รวบรวมข้อมูลประเมินว่ามันมีปัจจัยอะไรที่เกิดขึ้นได้บ้างถูกลักพาตัวพลัดหลงหรืออะไรได้บ้างนะคะ
ก็คือผู้ปกครองของน้องเนี่ยหย่าไม่มีพฤติกรรมแย่งสิทธิ์ในตัวเด็ก
มูลนิธิก็เลยไปไล่ดูกล้องวงจรปิดไปดูย้อนหลังตั้งแต่สิบแปด สิบเก้าแล้วก็ย้อนไปแบบสิบเจ็ด สิบหกอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าเด็กหายไปวันไหน แม่เด็กไม่ได้แจ้งความเอาไว้นะคะคือยายเนี่ยเป็นคนแจ้ง
กล้องวงจรปิดไม่เห็นน้องออกจากแคมป์คนงานไม่เห็นว่ามีใครพาออกไป มีรถกระบะของพ่อเลี้ยงที่ออกจากแคมป์ก็คือช่วงบ่ายสิบเจ็ดสิงหาคม
ก็ค้นหาในพื้นที่จำกัดก็คือตีวงแคบมาเรื่อยเหลือที่แคมป์คนงานนั่นแหละ
แล้วก็สังเกตเห็นสุนัขดมกลิ่นไปนั่งอยู่ที่บ่อขี้ปูน ตอนนั้นก็คิดว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ก็ลองดู ก็ขออนุญาตเอารถแบ็คโฮขุดบ่อ โอ้โห เท่านั้นแหละคุณผู้ชม กลิ่นเหม็นเน่าโชยขึ้นมา ก็เลยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเด็กอยู่ในบ่อ สุดท้ายขุดเจอร่างน้องเอิร์ธจริงๆ ขุดลงไปลึกประมาณ สอง เมตรนะคะ
ประมาณสิบนาทีเนี่ยเริ่มมีกลิ่นเหม็นเป็นกลิ่นเป็นกลิ่นเหม็นเน่าเลยนะครับก็หลังจากนั้นแมคโครก็จ้วงขุดอีกทีนึงเนี่ยพอพอเอาเศษปูนลงมาทิ้งเป็นรอบสุดท้ายเนี่ยก็ปรากฏเป็นศพเด็กเนี่ยอยู่อยู่บริเวณปูนที่ถูกทับถมกันนะครับ
ส่วนปมสงสัยว่าเป็นการฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่า
นายเอกลักษณ์บอกว่าก็ยังไม่ตัดประเด็นนี้ทิ้งนะคะเพราะว่าต้องรอผลการชนะสูตรพลิกศพของน้องเอิร์ธจากโรงพยาบาลรอผลอย่างละเอียดก่อนนะคะ
สุดท้ายก็เลยฝากถึงผู้ปกครองที่มีเด็กเล็กนะคะว่าควรจะต้องเอาใจใส่ดูแลเด็กให้ดีสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดบางทีมันกลายเป็นอันตรายที่สุด
บางครั้งผู้ใหญ่คิดว่าเด็กไม่กล้าไปเล่นน้ำหรอก เด็กไม่กล้าไปในที่อันตรายหรอกแต่หลายครั้งเด็กก็ไปในสถานที่ที่มันอันตรายด้วยตัวเองแล้วก็เกิดเหตุร้ายขึ้นได้ ครับ ครับ
ก็มีหลายๆกรณีเราก็เคยนำเสนอข่าวกันไปมีเด็กเล็กๆก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดจริงๆนะคะ ครับ
ยิ่งข่าวเด็กจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยนะส่วนมากผู้ใหญ่ก็ก็จะบอกเหมือนกันนั่นแหละบอกว่าโอ้โหก็เตือนตลอดนั่นแหละอย่าไปนะลูกอย่าไปนะลูกสุดท้ายเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆนะ ครับ นะคะ